เขามีพิธีไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่

ซึ่งทำงานอยู่ในที่ที่เขาใหญ่นะฮะ

มีการตั้งเวทีร้องรำทำเพลงเครื่องเสียง
แล้วเครื่องเสียงมันมีข้อห้ามของอุทยานว่าห้ามนำเข้าไปอยู่แล้ว

ชาวบ้านประชาชนเขาทราบแล้วเขาก็ไม่ได้ทำแบบนั้น
เอาไปคือผิดกฎของอุทยาน
แต่มีภาพออกมารวมทั้งมีโคโยตี้นุ่งน้อยห่มน้อย
เต้นกันกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของอุทยาน
กลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นให้ดูภาพนี้ก่อนครับ

โอ้โหตอนนี้คลิปนี้แชร์ในโลกออนไลน์เยอะแยะมากมาย
ว่านี่คือการจัดคอนเสิร์ตในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
โอ้โหโคโยตี้โยกย้ายใส่สะโพกกันแบบสุดเหวี่ยง

นั่นน่ะสิฮะแล้วแต่งเสื้อผ้าน้อยชิ้นนะ

งานนี้จัดขึ้นยี่สิบหกมกราคมนะฮะ
ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ย
ทางพิธีเนี่ยก็เสร็จสับไป
หลังจากนั้นก็มีการตกเย็นก็จะมีการเลี้ยงขอบคุณ
อยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ซึ่งปีนี้ก็มีการนำวงดนตรีจากข้างนอกไปจัดแสดงด้านใน
ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเหมาะสมแล้ว

การระบาดของโควิดสิบเก้าแต่ในภาพร้องรำทำเพลงกัน
แน่นอนฝ่าฝืนเรื่องของพรบอุทยานด้วย
เพราะเขามีกฎข้อห้ามคือห้ามนำเครื่องเสียงไปในพื้นที่อุทยาน
เพราะเดี๋ยวส่งเสียงดังรบกวนสัตว์ป่า

ล่าสุดพอเป็นข่าวเป็นข่าวนักข่าวไปถาม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ผมเห็นแล้วแล้วมีคำสั่งแล้วให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ตั้งกรรมการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วล่าสุดมีการลงนามในคำสั่ง
ย้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
นายอดีศักดิ์ภูสิตวงศานุยุทธ์
ด่วนที่สุดเป็นที่เรียบร้อย

คุณอดีศักดิ์เองก็โพสต์แบบนี้
ใจความคือผมต้องกราบขอโทษผู้บังคับบัญชา
พี่น้องประชาชนและทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
กรณีมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับการจัดงานปีใหม่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ในลักษณะที่ส่งผลกระทบต่อองค์กร
เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมขอน้องรับผิดคนเดียวครับ
ก็น้อมรับคำตัดสินแล้วก็คำสั่งของกระทรวงที่สั่งย้ายด่วนที่สุดด้วยกับเรื่องนี้
เดี๋ยวต้องรอการตั้งกรรมการตรวจสอบต่อไปว่าจะมีบุคคลอื่นเกี่ยวข้อง
แล้วก็จะถูกลงโทษเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ

แต่ทำเองอันนี้ก็ไม่ดีนะ
เข้าข่ายว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองนะครับ